คุณผู้ชมครับตำรวจไซเบอร์ไปบุคคลสามจุด
ไปดูโกดังเก็บรถหรูอยู่ไหนนะอยู่ไหนรถอะไรเนี่ย

ตำรวจสืบสวนอาจกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์ครับ
บุคคลสามจุดนะครับที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ที่โคราช
จุดแรกนะครับอยู่ในซอยเรียบมอเตอร์เวย์เจ็ดแยกสองครับ
รถหรูเพียบเลยคุณผู้ชมนะครับ
สีเทาทะเบียนกรุงเทพเป็นของนายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรนะครับ
ของนายอิสระคุดชัยกุลหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออก
หมายจับสิบสามหมายจับก่อนหน้านี้เนี่ยจุดที่สองไปที่ไหน
หรือนายชัยวัดขจรบุญถาวรเนี่ยใช้ตรงนี้เป็นที่เก็บรถหรูครับ
แล้วก็มีรถแข่งอีกหลายรายการจากการตรวจค้นนะครับ
เพื่อตรวจหาพยาหลักฐานโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
และคันที่เจ็ดของโลกครับมูลค่ากว่าสี่สิบล้านบาทไม่รู้อยู่ไหน
จุดที่สามไปที่ไหนครับไปโน่นเลยไปโคราชนครราชศรีมาครับ
ก็ตรวจยึดนะครับแล้วก็สอบปากคำเจ้าของอู่
เจ้าตัวอ้างว่าผมเป็นแค่ช่างในทีมนะครับ
ก็ไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่ปีใหม่แล้วมกราคมที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญนะครับท่านก็เปิดเผยบอกว่า
การตรวจสอบนะครับเป้าหมายทั้ง สาม จุดโคราช สอง
ส่วนการสอบปากคำผู้ต้องหากลุ่มบัญชีม้าที่จับกลุ่มได้เมื่อวานนี้
ให้การรับสารภาพในประเด็นบัญชีม้าแต่ประเด็นที่เกี่ยวข้องระดับสูงนั้นยังให้การภาคเศษครับ
คุณผู้ชม สิบเอ็ด หมายจับนะครับของตำรวจไซเบอร์ขณะนี้จับกุมได้แล้ว เจ็ด ครับ
ยังเหลืออีกหกนะครับห้าคนหนีออกนอกประเทศไป
นะครับอีกหนึ่งคนไม่พบข้อมูลเดินทางออกนอกราชอาณาจักร
ส่วนกลุ่มพี่น้องสี่บใบไม้ตำรวจยังคงออกหมายจับได้นะครับ
เฉพาะพี่ชายคนโตก็คือนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรอายุสามสิบเจ็ดปี
ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ชี้แจงกรณีที่ร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวรหรือผู้กองไบร์ท
รองสารวัตรท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับตรวจคนเข้าเมืองสองขาออก
ตำรวจในสังกัดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันดังกล่าว
ท่านบอกว่านะครับท่านเห็นเป็นคนมีความสามารถ
เรียกตัวมาทำงานด้วยแต่พอมีข่าวว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ก็รีบเรียกตัวกลับมาทันทีส่วนที่ลงโทษกักขังเจ็ดวันนะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวเดินทางไปต่างประเทศ
ก่อนกำหนดลาราชการสี่วันจึงต้องถูกลงโทษตามระเบียบครับ
เขาไม่ผ่านต้นสังกัดก็คือขาออกของสุวรรณภูมิ นะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามีการเดินทางไปต่างประเทศจริงไหมตอบว่าจริง แต่ปรากฏว่าเขาลาถูกต้องนะครับเขาลาถูกต้อง แต่เขาลาเนี่ยปรากฏว่าเขาเดินทางออกไปก่อนวันลา

ปัจจุบันตัวอยู่ที่ห้องควบคุมของสภ.สุวรรณภูมินะครับ
ก็คือขังจริงก็ผิดระเบียบก็ว่าไป
นะครับไม่ใช่ว่ามาอยู่สำนักงานผมแล้วทำตัวผิดระเบียบแล้วจะไปช่วย
ท่านบอกว่าขณะนี้ยังได้รับการประสานจากตำรวจสอท.
ขอตัวไปสอบสวนความเชื่อมโยงทางคดีก่อน
ว่าอาจจะต้องรอให้ครบกำหนดโทษกักขังก่อนนะครับ
ซึ่งจะครบกำหนดวันพรุ่งนี้ครับ ค่ะ